เมื่อวานโลกสองใบใบสองโลกเลยนะฮะ
ก็กรณีข่าวเมาส์แรงนั่นแหละ
ปมนางเอกที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานแต่สอบวิวาร่มเนี่ย

เป็นโรคใบที่สองของแฟนนุ่มนะฮะ
แล้วก็กลัวเสียหน้าโดนกระแสพุ่งเข้าใส่
จักรจันทร์อคัมซิริแบบเต็มก่อนที่เจ้าตัวเนี่ย
จะชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกับความเรื่องความรักเลย
พร้อมทั้งเรื่องเป็นดาราสาวโลกใบที่สองอะไรอย่างนี้

ล่าสุดเคฮะผู้ชายออกมาพูดเองเลย
เควัฒนาแฟนนุ่มเนี่ยเปิดเผยว่าขอปฏิเสธข่าว
แล้วก็ตลอดระยะเวลาก็รู้ว่าทุกคนมุ่งตรงไปที่คู่ของเขา
เขาไม่สบายใจเขารู้สึกไม่สบายใจเลยล่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมมีโลกใบเดียว ผมคบเปิดเผย
ไปมาหาสู่กันครอบครัวรับรู้
ยอมรับอย่างหนึ่งฮะที่บอกว่าเป็นโรคสองใบ
เขาเคยแต่งงานมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็ได้จดทะเบียนหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ถามว่าสร้างความมั่นใจให้กับจักรจันทร์ยังไง
คือเราก็พูดความจริงกับเขาตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็เรียนรู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร
ส่วนที่ข่าวว่าจักรจันทร์หลงเราล่ะ
คือเขาไม่ได้หลงไหลอะไรในตัวผมผมธรรมดามาก
ส่วนธุรกิจเป็นของครอบครัวตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นคุณพ่อนะครับ
แล้วก็เรื่องแต่งงานยี่สิบแปดพฤษภาคมยืนยันครับว่าจัดงานตามเดิม
ไม่เลื่อนและไม่มีใครมาแหกในงานด้วย
เขาบอก แล้วก็ผู้หญิงในข่าวไม่มีตัวตน
เขาบอกผู้หญิงที่แบบเป็นโรคใบที่หนึ่งใบที่สองไม่มีตัวตน
อาจจะเป็นเข้าใจผิดอะสรุปโดยรวมคือผู้ชาย
เขาเคยแต่งงานมาก่อนไหมเขาเคยแต่งงานมาก่อน
เขาเคยมีลูกมาก่อนไม่รู้หรือไม่รู้แต่เขาเคยแต่งงานมาก่อน
เขาหย่ากันไปแล้ว ไปนาน เขาหย่ากันไปแล้ว
แล้วก็คำถามที่ว่าตอนแรกที่บอกว่า
ด้วยความที่แบบว่าเนื่องจากจักรจันทร์รวยจักรจันทร์ทำธุรกิจเยอะจักรจันทร์รวย
ผู้ชายก็เลยไม่ทิ้งจักรจันทร์จักรจันทร์ปฏิเสธทุกอย่างไม่เกี่ยวกันเลย
ผู้ชายเขาออกมาพูดว่าไอ้สิ่งที่บอกว่าจักรจันทร์หลงเรานั้นน่ะ
คือเขาไม่ได้หลงอะไรในตัวผมเลยผมเป็นคนธรรมดา
ส่วนธุรกิจก็เป็นของครอบครัวเขาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่น พ่อเขามา อืม
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
เขาจัดงานแต่งงานเหมือนเดิมไม่เลื่อนไม่มีใครมาแหกในงานด้วย
เขาว่า แต่เท่าที่รู้มามีคนไปปั่น
มีคนไปปั่นแล้วจนเขาก็โยงมาว่า ตอนนี้มีดาราคู่นึงที่แบบว่า
ผู้จัดการกับดาราเนี่ยผิดใจกันแล้วเพราะว่าชอบมีการมาปั่นให้เลิกลากับผู้ชาย
คุณกำลังจะบอกว่าเป็นผู้จัดการของ จักรจันทร์ ไม่เนี่ย
พอมันข่าวมาพร้อมกันแล้วก็มีข่าวนี้ออกมาเมื่อคืน
ว่าตอนนี้นางเอกคนนี้ไม่ใช้ผู้จัดการคนเดิมแล้วเพราะชอบมาปั่นให้เลิกกัน
เมื่อก่อนเหรอให้เลิกกับแฟน
มันมีข่าวอีกว่าชื่ออบีหรือเปล่า
บีเหมือนประมาณอาบีรักไอ้จักรจันทร์ตั้งแต่ไอบีเป็นธอม
ถูกต้องปะล่ะก็รักไอ้จักรจันทร์ก็เห็นไอ้จันจะแต่งงาน
ก็เลยเป็นคนปล่อยข่าวเองอันนี้ก็ต้องรออาบีออกมาพูด
อันนี้คือข่าวเขาเป็นอย่างนี้ว่าอาบีคือเอามันด้วยความผูกพันกันมา
เมื่อก่อนอยู่กับจักรจันทร์มาเป็นคู่กันมาตลอด
อยู่ดีจันมันก็ตัดสินใจแต่งงานด้วยความที่พิษรักแรงหึง
เขาว่าอย่างนั้นนะก็เลยทำให้ผู้จัดการก็กลัวจะเสียจักรจันทร์ไป
ก็คือความรักนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ต้องดูว่าอาบีจะออกมาพูดว่ายังไง
แล้วก็ต้องดูอีกว่าตอนนี้จักรจันทร์เปลี่ยนผู้จัดการจริงไหม
เพราะเขาบอกข่าวทั้งหมดเนี่ยออกมาจากผู้จัดการ
มาพร้อมกันทีเดียว ต้องดูหัวไอจีถ้าเปลี่ยนนะคะว่าให้ติดต่อคนอื่นหรือเปล่า
ก็ต้องดูว่าจันเปลี่ยนผู้จัดการยังแค่นั้นเอง
แต่เขาบอกว่าทั้งหมดเกิดจากผู้จัดการหมดเลยนะ